ท่านผู้ชมวันนี้ก็แลกเปลี่ยนเพิ่มเติมได้
ว่าบอกมาก็ได้ว่าจุดไหนที่ท่านน่าเป็นห่วง

ล่าสุดที่โดนไปเนี่ยคือที่เชียงใหม่นะฮะ
มีน้องเป็นเด็กผู้หญิงอายุแค่หนึ่งขวบสองเดือนนะฮะ

ปรากฏว่าน้องเนี่ยบาดเจ็บสาหัส
จากการถูกสุนัขจรจัดแถวบ้านรุมกัด
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
คือที่โดนรุมกัดไปเนี่ยเป็นแผลทั้งหมดตามร่างกายเนี่ยนะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแห่ง
โอ้โหทางผู้ปกครองของน้องผู้เสียหายเนี่ยนะบอกว่ายังโชคดีนะคะ
น้องเขาใส่เสื้อกันหนาวแล้วเสื้อกันหนาวมันจะหนาหน่อยอะ
ถ้าไม่ได้ใส่เสื้อกันหนาวโอ้โหแผลอาจจะหนักกว่านี้
เนี่ยฮะโอ้โหเข้าทั้งศีรษะลำตัวแขนขานี่โดนหมดนะครับ
เรื่องนี้นะครับท่านผู้ชมครับก็ได้รับการเปิดเผยออกมานะครับ
จากทางนายเฉลิมสารเป็งสารแปงนะฮะเป็นนายกเทศบาลตะมนต์เชิงดอย
บอกว่าเด็กหญิงอายุหนึ่งปีสองเดือนในพื้นที่ถูกสุนัขจรจัดในพื้นที่รุมกัด
มีบาดแผลทั่วร่างกายตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่
หนูน้อยผู้เคราะห์ร้ายคนนี้นะครับก็คือน้องหญิงนะฮะ คือตอนนี้ ยังอยู่ในโรงพยาบาลอาการสาหัส
ร่างกายมีรอยถูกสุนัขกัดแล้วก็ขวนทั้งศีรษะแขนขาบาดแผลเนี่ยรวมหลายแห่งด้วยกัน
ตอนนี้ฉีดยาป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แล้วนะครับแล้วก็ฉีดยาป้องกันการติดเชื้อต่าง
ยังต้องนอนรอดูอาการอยู่ที่โรงพยาบาล จากคำบอกเล่าของพ่อกับแม่ของน้องนะฮะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ท่านเห็นเหตุการณ์นะครับทุกผู้ชมครับ คุณพ่อของน้องมีอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะครับ
คือวันเกิดเหตุเนี่ยแม่อยู่กับลูกนะอาศัยอยู่ที่บ้านในบ้านป่าตึงตะมนเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ด
โดยพ่อกับแม่บอกว่าขณะเกิดเหตุแม่ก็ไปเข้าครัวทำอาหารลูกก็วิ่งเล่นอยู่ที่สนามย่าหน้าบ้าน
หลังจากนั้นไม่นานแม่ได้ยินเสียงลูกสาวร้องดังลั่นเลยรีบวิ่งออกไปดู
พบว่ากำลังถูกฝูงสุนัขจรจัดหลายสิบตัวรุมกัด เลือดนี่ไหลนองเต็มไปหมดนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้ยินเสียงก็มาดูกันแล้วก็มาไล่ฝูงสุนัขออกไป
ก่อนจะนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลเนี่ยฮะ
คือพ่อของน้องบอกว่าก่อนหน้านี้เคยร้องเรียนไปยังอำเภอดอยสะเก็ดหลายครั้งแล้วนะ
ขอให้มาตรวจสอบ สุนัขจรจัดแถวนี้หน่อยมันอยู่แถวใกล้กับฟาร์มหมู่บ้านป่าตึง

มันพักอาศัยอยู่แถวนี้เป็นดงของมันเลย
แถวนี้มีฝูงสุนัขจรจัดอาศัยอยู่หลายร้อยตัว
ไอ้ที่หลายร้อยตัวเนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นกลุ่มอีกนะ
เป็นฝูงฝูงค่ะมีหลายฝูงอะนะเนี่ยครับทุกผู้ชมครับ
เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบมาให้
บางคืนมันก็กัดกันเองส่งเสียงดังจนชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอน
แล้วนิสัยมันดุร้ายมาก ก็ยังหวั่นเกรงกันอยู่ว่ามันจะมากัดชาวบ้าน
สุดท้ายพ่อของน้องหญิงบอกว่าที่ว่ากลัวว่าจะไปกัดชาวบ้านเนี่ย
ร้องเรียนเอาไว้กัดลูกสาวตัวเอง

วันนั้นถ้าลูกสาวไม่สวมเสื้อกันหนาวไว้เพราะว่าพื้นที่ตอนนี้หนาวแล้ว
มีบาดแผลตามร่างกายที่หนักกว่านี้มากกว่านี้
ส่วนอาการของลูกสาวนะครับแพทย์บอกว่า มีบาดแผลชะกันหลายแห่ง
ศีรษะใบหน้าก้นขาแขนนับรวมกันแล้วทั้งหมด๑๑๗แผล
ตอนนี้แพทย์ให้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างไม่มีกำหนดนะฮะ
ยังต้องรักษาจนกว่าจะหายดีนะครับ
และต้องฉีดยาฆ่าเชื้อทุกแปดชั่วโมงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด
ทีนี้ไอ้ยาฆ่าเชื้อเนี่ยคุณเขียนมาสอน

ใช่ก็ต้องจ่ายเงินเองเพิ่มเติมอะ ใช่

ก็เลยอยากขอร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้มาช่วยเหลือหน่อย
เพราะว่าครอบครัวก็ฐานะยากจน

แล้วก็ลูกมาให้ดูผมก็อยู่ในห้องน้ำเอาลูกมาให้ดูเสร็จ
ลูกมาโรงพยาบาลก่อน แล้วก็พอดีมันมีเด็กที่มาทำงานในฟาร์มหมู
ก็มาช่วยไว้นะอุ้มลูกไปส่งให้กับแฟนผมมาช่วยไว้
แล้วก็ลูกไปโรงพยาบาล แล้วก็ส่งตัวไปที่นครพิงค์ต่อ
ทุกวันเขาก็เล่นอยู่ของเขาตรงนั้นทุกวันเขาไม่ได้ไปสนอะไรมากมาย
คือเขาเล่นอยู่ดีก็แหมก็มากัด

พอมาเห็นหน้ามันก็จะวิ่งเข้าใส่

ก็ตอนนี้หมอก็เขาก็ไม่ได้บอกอะไรแต่ว่าผมดูตามอาการของลูกก็คือ
ก็ดีขึ้นเนอะเพราะว่ายิ้มแย้มอะไรได้แต่วันแรกนี่ไม่ใช่อย่างนี้เลย
วันแรกนี่คือแบบร้องทั้งวันเลย นะ อันนี้มาวันนี้แหละรู้สึกว่าอาการดีขึ้น
ก็ก็ให้มาดำเนินการครับเพราะว่าตอนนี้ทางเทศบาลอะไร
เขาก็มอบหมายหน้าที่กันไว้แล้วแต่ว่าไม่รู้เขาติดขัดปัญหาอะไร
ถึงไม่เข้าไปไม่จัดการกันเนาะผมก็มาร้องเรียนกันอยู่ประมาณสามสี่รอบแล้ว
ปีนี่นะ อ๋อร้องเรียนตลอดว่าในชุมชนเรามีหมาจร
ให้ไปจับอะไรใช่แต่ก็ทางหมอเขาก็ไปทำครั้งหนึ่งแล้ว
แต่เขาจับได้แค่ตัวสองตัวเพราะว่าหมามันเยอะ เพราะว่าเขาไปเป่าลูกดอก

หมาตัวนั้นมันเป็นโรคอะไรไหม ต้องจับหมามาตรวจ

ให้กับโรงพยาบาลนครพิงค์เพื่อตรวจว่าหมามันจะเป็นอะไร
ไหมมีกี่ไวรัสเราไม่ใช่รู้ไงตอนนี้คือให้ยาแค่เบื้องต้นไง เราจะไปให้ยา

คุณพ่อบอกว่าแจ้งทางอำเภอดอยสะเก็ดไป
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแล้วก็น่ากลัวนะ คืออย่าว่าแต่จับ

คุณพ่อบอกว่าเอาแค่หมาที่มารุมกัดลูกเป็นสิบตัวเนี่ย
ยังไม่รู้จะจับยังไงเพื่อจะรู้ว่าไอ้หมาแต่ละตัวมีโรคอะไรอยู่บ้างเลย
ตอนนี้ก็คือรักษาตามอาการป้องกันเชื้อไว้ก่อนแค่นั้นเอง
ขณะที่นายกเทศมนตรีเทศบาลตะมนต์เชิงดอยนะครับ
บอกว่าสุนัขกลุ่มนี้มันก็อาศัยอยู่ที่เนี่ยเป็นจนเป็นเจ้าถิ่นไปแล้วอะ
อยู่มานานหลายปีแล้วนะครับมีการขยายพันธุ์เพิ่มขึ้น
จนจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยก็เพราะมีคนกลุ่มหนึ่งชอบเอาอาหารมาให้
มันก็ไม่หนีไปไหนมีข้าวมีน้ำเพิ่มจำนวนขึ้นอยู่เรื่อย
เพราะว่าอยู่ที่นี่มันไม่ลำบาก ค่ะ
มันก็มีสองฝ่ายนะฮะเช่นอย่างผู้ปกครองเด็กว่าใครจะรับผิดชอบเรื่อง เรื่องที่หมาไปกัดลูกเขา
แล้วก็มีฝ่ายหนึ่งก็เป็นผู้ใจบุญ ก็เอาอาหารไปเลี้ยงทุกเช้าเย็นเช้าเย็น
ทำให้ประชากรหมาเพิ่มขึ้นถ้าประชากรหมาเพิ่มขึ้น
หลังจากสองปีที่ผ่านมาทางสตงท้วง เกี่ยวเรื่องไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของท้องถิ่น
เกี่ยวเรื่องการคุมกำเนิดก็ดี การฉีดวัคซีนป้องกันก็ดี
นะฉะนั้นอยากให้ทาง ทางรัฐบาลเนี่ยทบทวนว่าจริงๆปัญหา พิษสุนัขบ้าก็ดี
ปัญหาเรื่องการขยาย ของหมาจรจัดก็ดีนะฮะท้องถิ่นซึ่งมีความใกล้ชิดกับประชากร กับประชาชนเป็นอย่างมากน่าจะเป็นผู้ดูแล
แต่เขาบอกว่าไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นเป็นอำนาจหน้าที่ของบริษัท
ก็เลยทำให้การขยายประชากรของหมาเนี่ยเพิ่มขึ้น
คือฟังจากท่านนายกเทศมนตรีตำบลเชิงดอยเนี่ยมีปัญหาทั้งสองด้าน
ค่ะ หนึ่งปัญหาทางระบบโครงสร้างของท้องถิ่น เพราะว่าท้องถิ่นก็กับปศุสัตว์ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าภาพ
ใช่ตกลงเป็นหน้าที่ของใครที่จะต้องมาดำเนินการเรื่องของสุนัขจรจัดในพื้นที่
จะไปทำรุนแรงกับสุนัขจรจัดเหล่านี้ก็ไม่กล้าอีก ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องความคิดของคน คือต้องยอมรับว่ายังมีคนที่คิดว่า เราต้องหาข้าวหาน้ำมาให้มันมันน่าสงสาร ค่ะ
มันเป็นสุนัขจรจัดไม่มีคนดูแลมันอยู่ข้างถนนดูสิผอมซูบเชีย
แต่อีกมุมหนึ่งมันก็กลายเป็นแหล่งรวมของสุนัขจรจัดเหล่านี้ แล้วก็พอรวมตัวกันเยอะๆเนี่ยค่ะมันก็เป็นอันตรายนะ โดยเฉพาะกับเด็กเล็กๆเนี่ยเด็กเล็กๆกับสุนัขเนี่ยโอ้โหมันหลายเหตุการณ์แล้วไง อ่า ครับ อืม
เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้เขารู้อะว่าการที่คุณสงสารหมาจรจัดเนี่ยคุณต้องทำยังไงถึงจะช่วยมันให้ถูกวิธีอะ ค่ะ
ไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านบางทีเขาอาจจะไม่ได้อยู่แถวนี้ด้วยซ้ำไง
แต่สิ่งที่อยู่คือมันอยู่กับคนแถวนั้นไงใช่ไหม
เพราะฉะนั้นคุณต้องโลกสวยด้วยการให้อาหารสุนัขจรจัดไม่ได้แล้ว

ใช่ หลายพื้นที่ก็มีปัญหาลักษณะแบบนี้นะคะ
ส่งข้อความมาที่หน้าจออยู่เนี่ยค่ะ
แต่ไม่ใช่ไม่สงสารมันนะคือสงสารมันนั่นแหละ

ใช่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในพื้นที่เนี่ย
ในพื้นที่จะรู้ดีว่ามีสุนัขจรจัดมากน้อยขนาดไหน

ทางนายกเทศมนตรีเทศบาลตะมนต์เชิงดอยบอกว่า
จะเชิญทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลย
เดี๋ยวมาคุยกันว่าจะเอายังไงกันต่อ